คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่ความน่ารักความภูมิใจของเหล่าศิลปินนักร้องกันหน่อยดีกว่า
หยาดเหงื่อแรงกายของเราแปรเปลี่ยนไปเป็นความภูมิใจแล้วก็ความสุขสบายกับคนในครอบครัวนะคุณผู้ชม
สารฝันให้แบบครอบครัวอยู่สบายเริ่มกันที่คนแรกเลย
นักร้องหนุ่มสายเลือดอีสานขนานแท้ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เบิ้ลปทุมราช จ้า
ปทุมราชจากเด็กน้อยบ้านๆในวันนั้นสู่ศิลปินร้อยล้านวิวในวันนี้ค่ะ
กว่าจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงด่งดังอย่างทุกวันนี้สู้สู้คนสู้ชีวิต
ฝ่าฟันอุปสรรคต่างมากมายนอกจากจะสารฝันตัวเองด้วยการเป็นศิลปินนักร้องสำเร็จแล้วใช่ไหม
ซื้ออย่างซื้ออย่าง โอ้ Buffalo ควาย ซื้อควายให้คุ ณพ่อคุณแม่ได้เลี้ยง

บอกว่าซื้อควายให้พ่อไม่ใช่ตัวสองตัวเอาไปเลยเป็นฝูงพ่อสิบห้าตัว
ค่ะโดยตอนนี้ทางคุณพ่อชอบมากเลย
คืออยู่กับควายอยู่กับทุ่งอยู่กับนามันสบายอกสบายใจ
แล้วเวลาเบิ้ลเขากลับบ้านที่ต่างจังหวัดใช่ไหมเห็นไปช่วยพ่อเลี้ยงเจ้าควายเนี่ย
บ่อยครั้งเลยที่สำคัญตั้งชื่อให้ด้วยว่าทวีปฐุมราชฟาร์ม

ชื่อของคุณพ่อ มาตั้งชื่อเป็นฟาร์มควายไปเลยค่ะ จริงจังค่ะ
ซื้อควายครับซื้อควายให้พ่อ
จริงเบิ้ลเป็นคนที่ชื่นชอบควายตั้งแต่เด็กแต่ว่าไม่เคยขี่นะ
แล้วก็พ่อเองก็เคยเลี้ยงควายเขาพูดประวัติว่าเคยเลี้ยงเคยส่งนู่นนี่นั่น

เราซื้อไม่ได้ตามกระแสครับเราซื้อด้วยความชอบนะครับ
รูปลักษณ์อาจจะไม่ได้แบบคาดหวังว่าจะต้องแบบเป๊ะเหมือนตัวละล้าน
ใช่แต่ว่าซื้อตามความชอบแล้วก็ซื้อจำนวนที่เยอะครับ
ตั้งชื่อให้พ่อว่าทวีปฐุมราชฟาร์ม

น้องควายมีชื่อไหมคะ?

แล้วครับตอนนี้สิบห้าตัว

สามสิบ โอ้สามสิบโตเลย เขาหวังใจไงก็ซื้อมา สิบห้า ตัว

ต้องเรียกใหม่แล้วนะเป็นนายฮ้อยเบิ้ล

คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งศิลปินนักร้องที่สานฝันให้กับครอบครัวได้สำเร็จ

กับเรื่องราวสุดประทับใจนะคะที่ลงเอาไว้ในโซเชียลจ้ะ
เจ้าตัวเนี่ยโพสต์ภาพรูปครอบครัวนะคะพร้อมกับรถยนต์คันใหม่ป้ายแดงเลย
หลังจากเจ้าตัวนั้นสัญญาเอาไว้ว่าวันหนึ่งนะ ถ้ามีเงินเนี่ยคอยจะซื้อรถป้ายแดงให้คุณพ่อกับคุณแม่

ให้มันได้สักคันหนึ่งป้ายแดงๆแจงแวงแจงแวงนะเอออยากจะซื้อให้จริงๆ
จากวันนั้นจนฮอดวันนี้เวลาผ่านไปถึงยี่สิบหกปี
หนุ่มสิงโตค่ะก็ทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้นะคะด้วยการซื้อรถป้ายแดง ให้กับคุณ พ่อคุณแม่ คนละคันไปเลยจวดๆทะเบียนสวยอืม
เพื่อให้ท่านได้เอาไว้ใช้เดินทางไปตามที่ต่างค่ะ
ทางพี่สิงโตยังบอกอีกด้วยนะว่าดีใจมากๆเลยที่ยังสามารถตอบแทนพ่อกับแม่ได้ในวันที่ยังมีแรงอยู่

ปิดท้ายกันที่นักมวยแล้วก็นักแสดงยอดกตัญญูอีกคนค่ะ
พี่สมจิตจงจอหอค่ะ
แล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาพักใหญ่ค่ะ

คุณผู้ชมภาพจำเนี่ยอาจจะเป็นนักชกมวยใช่ไหมคะ
แต่ตอนนี้พี่สมจิตเป็นนักแสดงท่านหนึ่ง

รวมไปถึงละครกับทางช่องไทยรัฐทีวีของเราด้วยนะคะ

แต่ที่ขอชื่นชมและตบมือให้ดังกับความสำเร็จของพี่สมจิต

พี่แกเพิ่งสร้างฝันทำฝันของตัวเองให้เสร็จสิ้นนะคะ

คือพ่อแม่เนี่ยอยากอยู่แบบนี้เลย

พี่สมจิตก็สร้างให้ตามฝันเลยนะคะ

แล้วก็ก้มกราบลงที่เท้าพ่อแม่ด้วยค่ะ
ขอบคุณที่ให้ชีวิตนะคะ

เห็นแบบนี้แล้วนะคะใครที่ดูอยู่หน้าจอลูกหลานเนาะนะคะ
กลับบ้านช่วงสงกงสงการเนาะ

คือแค่ได้เห็นลูกหลานมีความสุขนั่นก็คือว่าสุดยอดแล้ว ใช่